เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีลูกอยู่สองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่
มีไร่มันสำปะหลังก็แบ่งให้ลูก นะ ใช่ความจริงน้องชายได้เยอะกว่าด้วย นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วด้วยเรื่องของการแบ่งไร่มันเนี่ยนะที่ใครที่ใครเนี่ยสุดท้ายยิงกัน คนละ ครึ่ง ค่ะ
ตาย พี่ชายยิงน้องเสียชีวิต นะ ใช่ค่ะ ค่ะพี่ ชายอ้างว่าโดนน้องยิงใส่ก่อน
ก็ต้องป้องกันตัวนะวันนี้เราลงพื้นที่ไปดูคดีนี้ให้เพิ่มเติมนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างสองพี่น้องครอบครัวนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาว่ายังไง
แต่ดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คนก่อเหตุก็คือฝ่ายพี่ชายไม่ได้หลบหนี
นะก็รอมอบตัวกับตำรวจวันนี้ตำรวจสพมันจคีรีคุมตัวไปทำแผนครับ
นี่ฮะนายยอดชายนามสกุลชำนาญอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาใช้ปืนยิงนายชาญศักดิ์อายุสามสิบห้าน้องชายแท้เสียชีวิต
ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในไร่มันสำปะหลัง
ที่พ่อกับแม่แบ่งให้ทั้งคู่นี่แหละอยู่ที่บ้านนางามอำเภอมันจาคีรี
นี่ฮะก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบคุมไปอย่างใกล้ชิดแล้วครับ
แต่การทำแผนครั้งนี้มันจะไม่เหมือนกับคดีอื่นนะ
เพราะว่าชาวโบ้งชาวบ้านเขาไม่มีมาแบบรอสาบแช่งรุมประชาธรรมอะไรนะ
คือเขาให้กำลังใจคนก่อเหตุด้วยซ้ำนะ ค่ะ มันเป็นมุมนั้นนะฮะ
แต่เดี๋ยวท่านต้องรอฟังเหตุผลเขานะครับจุดแรกเนี่ยนะครับ
เป็นจุดที่ผู้ต้องหาคือนายยอดชายได้จอดรถกระบะ
อยู่ริมถนนตรงข้ามไร่มันสำปะหลังนะครับจากนั้นก็ไปชี้จุดนะครับ
จุดที่บริเวณพื้นที่ไร่มันสำปะหลังนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ในส่วนของ
ที่พ่อกับแม่แบ่งให้นายยอดชายผู้ต้องหานะครับตอนนั้นนายยอดชายบอกว่า
กำลังยืนคุมคนงานใส่ปุ๋ยอยู่นะฮะ แล้วจังหวะนั้นน้องชายก็เข้ามาหาเรื่องนะครับ
ก่อนที่น้องชายเนี่ยจะยิงใส่ ก็เลยต้องยิงป้องกันตัว
ตอบโต้ออกไปนะครับก็เลย ยิงใส่น้องแล้วน้องก็เสียชีวิต
อืมแต่เขาบอกว่าเขาป้องกันตัว หลังเกิดเหตุนายยอดชายนะครับ
บอกว่าได้เดินไปดูน้องชายพอพบว่าน้องชายที่ถูกกระสุนปืนของตัวเองเนี่ย
เสียชีวิตคาที่ไปแล้วเขาก็เดินกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถ
ไปรอมอบตัวที่บ้านนะฮะ ตลอดเวลาการทำแผนประกอบคำรับสารภาพทุกจุดนะครับ
ก็มีชาวบ้านมาดูกันเยอะแยะเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านต่างขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่ให้กับผู้ต้องหา
ค่ะ โดยบอกว่าฝ่ายผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง อ่า อืม
ส่วนผู้ต้องหาบอกว่าที่ยิงน้องชายก็เพื่อป้องกันตัวเองจริง
ไม่ได้อยากฆ่าน้องเขาเนี่ยรักน้องมากด้วยซ้ำแล้วก็ฝากขอโทษไปยังแม่ด้วย
เพราะว่าเขาก็รักแม่มากขอให้แม่ยกโทษให้เขาด้วย
ยังยืนยันว่าที่ทำไปนี่คือป้องกันตัวทั้งหมดใช่ไหมครับพี่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับน้องชายของเราไหมครับพี่ ก็ ขออโหสิกรรมให้
ซึ่งกันและกันแล้วกันครับผมไม่เคยเกลียดน้องครับ

รักแม่ครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคน เสียใจครับ
มีชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุนะครับบอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาไปรับจ้างใส่ปุ๋ยในพื้นที่ไร่มันสำปะหลังของนายยอดชายผู้ต้องหานะครับ
ระหว่างนั้นนายชาญศักดิ์ผู้ตายก็คือน้องชายของนายยอดชายเนี่ยขับรถมา
มาถึงพอจอดรถลงมาแล้วเนี่ยก็มาต่อว่าพวกเขาที่มารับจ้างใส่ปุ๋ยเนี่ย
ว่าไม่ให้ใส่ปุ๋ย บอกว่าเนี่ยคือที่ดินของเขา ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วในส่วนตรงที่เขาทำงานกันอยู่
มันคือที่ดินที่พ่อกับแม่ยกให้นายยอดชาย แล้วขณะนั้นนายยอดชายก็ขับรถมาถึงแล้วก็จอดรถแล้วก็ลงมาเพื่อจะไปพูดคุยกับน้องชาย
แต่ว่าน้องชายเนี่ยไม่พูดอะไรสักคำอันนี้ชาวบ้านอ้างนะ นะฮะมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าฝ่ายน้องชายเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเขาก็ไม่สามารถจะมาชี้แจงแถลงไขอะไรได้
แต่ชาวบ้านบอกว่าน้องชายเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยตอนที่พี่ชายจะลงมาเคลียร์เนี่ยนะบอกแค่ให้คนงานสองคนเนี่ยหลบไปแล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่พี่ชายทันที
แต่ทีนี้ที่ยิงไปเนี่ย กระสุนมันพลาดเป้า ไม่โดนพี่ชายนะครับฝ่ายพี่ชายก็เลยชักปืนออกมาแล้วยิงสวนนะฮะแต่ที่พี่ชายยิงสวนไปเนี่ยโดนน้องเข้าเต็มๆเสียชีวิตคาที่

ไอ้ ไอ้มัน ไอ้มัน ตายนะ บัก ใต้ น้องใต้ น่ะบักยำยาปนละ
งับละ

โอ้ก็เด้งเปลี่ยน
ผมก็ไปอาหลานกันตัวผมบ่อยู่แล้ว แม่นบ่สั่นแม่น

ซึ่งตัวพี่ชายก็เลยบอกว่าก็มีพยานไงครับมี

อยู่ในไร่มันสัมปะหลังไงที่เห็นว่าน้องชายมาแล้วยิงใส่ก่อน
ตัวเองก็เลยยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัวแต่น้องชายเสียชีวิตคาที่เลย
แต่ประเด็นเรื่องของที่ดินเนี่ยค่ะคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราก็คือคุณพ่อของทั้งคู่นะ
คุณพ่อคำพวยชำนาญคุณพ่อบอกว่าไร่มันสัมปะหลังที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นของนายยอดชาย ตรงเนี้ยเป็นที่ดินที่พ่อและแม่แบ่งให้ทั้งคู่
จริงแล้วนายยอดชายที่เป็นพี่ชายได้น้อยกว่าด้วยซ้ำได้ไปสิบไร่
ตัวน้องชายนายชันศักดิ์เนี่ยได้ไปตั้งสิบสามไร่ แต่ว่าพี่ชายเขาไปทำมาค้าขายอยู่กรุงเทพ
ไร่มันสัมปะหลังตรงนี้ก็เลยบอกว่าอะงั้นให้พ่อแม่ทำไร่กันไปก่อน
แต่พ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วก็เลยบอกให้น้องชายมาช่วยหน่อย
ก็เลยมาช่วยทำไร่ให้ชั่วคราวน้องชายจะได้มีรายได้
ก็เพราะว่าไร่ของน้องชายที่พ่อกับแม่แบ่งไปให้สิบสามไร่เนี่ยค่ะอ่า
ขายไปละสามไร่ อีกสิบไร่ จำนองซะหมดเลย
แล้วหมดค่ะแล้วเงินที่ได้มาค่ะ
มันหมดก็เพราะว่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้คุณพ่อเป็นคนให้ข้อมูลเองนะ
ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเงินหมดอย่างเดียวไม่พอไม่ดูแลพ่อแม่ด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ไปอาศัยที่ดินของพี่ชายอะ
ทำไร่มันหารายได้ครับไปใช้ที่ดินของพี่เฉยเลยที่ตัวเองเอาไปขายแล้วก็เอาไปจำนอง
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาพี่ชายก็บอกกับน้องชาย บอกกับพ่อกับแม่ว่า
เดี๋ยวปีนี้จะกลับมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำไร่เอง
ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวกลับมาทำเองน้องชายไม่ต้องแล้ว
ก็ยุ่งสิทีนี้ โอ้โหแล้วพอพี่ชายมาไถไร่ปลูกมันจ้าง
คนมาใส่ปุ๋ย น้องชายมาขัดขวางตลอดทั้งทั้งที่เป็นที่ดินในส่วนของพี่ชายนะคะ ครับ
จนสุดท้ายก็เนี่ยมาเกิดเหตุสลดแบบนี้พ่อบอกว่าลูกชายคนเล็กที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เวลาดีก็ดีดีจนใจหายนะคะแต่เวลาร้ายควบคุมไม่ได้เลยจริง
ส่วนลูกชายคนโตเป็นเสาหลักเป็นคนดีมากพ่อบอกว่าถ้าให้พ่อเปรียบเทียบ
นิสัยของลูกชายทั้งคู่เนี่ยนะยังกาไม่ใช่ลูกพ่อลูกแม่เดียวกันอะ
นิสัยต่างกันมากนะ พี่น้อง พี่น้องคู่นี้นิสัยต่างกันเลยค่ะเหมือนไม่ได้เกิดท้องเดียวกันเลย
ถ้ามันดีมันก็ดีจนว่าเหลือเสียหมดละ เออจนน้องจิตมาถึงหมดละ เออ
บัดนี้มันดื้อมันก็ดื้อหลาย ดื้อจนเขาขาดว่าได้
เขากำหนดว่าได้เพราะคือไอ้ไงไอ้ไงก็ว่านอนทานง่าย
แต่ไหนมา ก็ว่าถือว่าคือลูกคนละพ่อละแม่นี่แหละ
คือว่าเกิดต้องเดียวกันนี่แหละ แต่ก็คนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อกับแม่นี่แหละค่ะ
ครับ ลูกคนนึงเสียชีวิตลูกอีกคนนึงก็ต้องติดคุกถูกดำเนินคดีเพราะว่าฆ่าคนตาย
นางประยูนชำนาญเป็นแม่ของคนก่อเหตุและเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
ที่เราเคยให้ดูภาพไปตั้งแต่เมื่อวานว่าแม่ไปร้องไห้ไปกราบเท้าตำรวจอะ
ขอให้ปล่อยตัวลูกชายคนโตที่ก่อเหตุเถอะจะไม่หนีไปไหนก็ดำเนินคดีกันไปปล่อยตัวเถอะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยอีกรอบหนึ่งนะคะคุณแม่ยังร้องไห้อยู่เลยนะคะ ครับ
คุณแม่บอกว่าเนี่ยนี่ภาพเมื่อวานที่คุณแม่ถึงขั้นกราบตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีเนี้ย
ตอนที่คุมตัวลูกชายมาที่โรงพักบอกปล่อยเธอปล่อยลูกชายคนโตของแม่เธอ อืม
นี่ค่ะคุณแม่บอกว่าเห็นใจลูกชายคนโตที่เป็นคนก่อเหตุ
ลูกชายคนโตเป็นเสาหลักของบ้านจริงเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูภาพหน่อย
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่อีกรอบหนึ่ง
เนี่ยค่ะหัวอกคนเป็นแม่ค่ะ
ลูกจะไม่หนีไปไหนเดี๋ยวก็ดำเนินคดีไปตามขั้นตอนเนี่ยค่ะ
คือแม่รักลูกมากนะคะแม่บอกว่ารักทั้งสองคนแหละ
รักทั้งสองคนเท่าเท่ากันยอมรับว่าลูกชายคนเล็ก
เคยเสพยาเสพติดค่ะโดยเฉพาะเวลาเมาเสพยาทีไร
ก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ชอบอัลวาส
แต่หัวใจแม่ตอนนี้คือหัวใจสลายไปแล้วนะคะ
เสียลูกชายคนเล็กลูกชายคนโตก็ถูกดำเนินคดี

แต่ก็อยากจะฝากไปถึงลูกชายคนโตว่าอย่าคิดมาก
อย่าคิดสั้นก็รับโทษไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าเป็นการป้องกันตัวก็ไปสู้คดี
ถ้ามีพยานคนงานที่อยู่ในไร่

อันนี้คือภาพของน้องชายที่เสียชีวิตนะคะ

เวลาไม่เสพยาไม่กินเหล้าด้วยกินเบียร์ ไม่เป็นไร เวลากินเข้าไปไม่รู้เรื่องค่ะพูดไม่รู้เรื่องเวลาเสพมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แม้แต่พ่อแม่มันก็ไล่หนีออกจากบ้าน
ลูกชายคนนี้เคยทำร้ายเราไหมครับ

ทำเลยจำเป็นน้องไปขวงอายก่อน
เขาส่งเสียให้แม่กินทุกอย่าง
ถ้าเขาติดคุกติดตารางแม่ไม่มีอะไรกินเลย
ขอให้ เจ้านายช่วย
ขอให้กำนันตำบลหมู่บ้านช่วยหมด
ไอ้คนนี้แม่ก็รักไม่ได้ทิ้ง
แต่ว่าเขาตายไปแล้วเราก็
แม่ครับมีอะไรจะบอกกับลูกชายคนโตเราไหมครับตอนนี้ที่
มีค่ะ บอกให้เขาทำให้คิดถึงแม่บ้าง
ให้ลูก ไม่ต้องทำลายตัวเองทำผิดก็รับผิด
แต่ว่าขอหย่อนพ่อหย่อน
โทษลงบ้างเขาทำเพื่อป้องกันน้องไปทำเขาก่อน
มีภรรยาแล้วก็ลูกชายทั้งสองคนของคนก่อเหตุนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเสียใจมากที่สามีทำแบบนี้
แต่ก็คิดว่าสามีตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเพราะหากไม่ทำในตอนนั้น ก็ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกยิงแทน
สามีเคยมาระบายให้ฟังว่าน้องชายชอบโทรมาข่มขู่ตลอดเรื่องที่ดินแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ถึงขั้นฆ่ากันตาย
ผมไม่อยากให้เกิดเรื่องอย่าง นี้ขึ้นครับแต่ก็ต้อง เคารพการตัดสินใจของเขา เขาเลือกแล้ว เขาก็คือเขาเป็นผู้เสียสละที่คิดว่าเขาจะช่วยทุกคนได้มันมีแค่วิธีนี้วิธีเดียวถ้าเขาไม่เป็นอย่างนี้ก็เป็นสามีเราที่ต้องเป็นอย่างนี้
ตำรวจแจ้งข้อหานายยอดชายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับพรุ่งนี้จะพาคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นนะฮะตำรวจก็แนะทางญาติว่าก็ให้เตรียมหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับศาล ว่า จะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะ